โปรดติดตามตอนต่อไป
ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะ ต่อเนื่องกันเลยจากข่าวเมื่อเบรกที่แล้ว
เป็นข่าวเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ซึ่งผลออกมาช็อกโลกทีเดียวนะคะโดนัลด์ทรัมป์นะคะ
เป็นว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา
จับตามองก็คือนโยบายว่า
มีบางอย่างใช้คำว่าจะไม่ทำต่อ
นโยบายของบารักษ์โอบามาหลายเรื่องด้วยกันนะคะ
เช่นเรื่องของภาวะการลดภาวะโลกร้อนนะคะ
ซึ่งอยู่ในสนที่สัญญาปารีสนั่นเองนะคะ
นอกจากนี้มีนโยบายอื่นๆด้วยที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการกลับคำ
ซึ่งเขาบอกว่ามีลักษณะคล้ายกับการเมืองไทยที่บางทีหาเสียงไป
พอได้เป็นแล้วอาจจะไม่ทำก็ได้นะคะ
ติดตามพร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เป็นอย่างที่คาดคิดกันจริงๆว่านโยบายหาเสียงของทรัมป์หลายเรื่อง
พอจะเป็นประธานาธิบดีจริงเนี่ยมันทำไม่ได้หรอก
เป็นหนังสือพิมพ์ที่มีอิทธิพลมาก
นักข่าวถามสองเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งที่หาเสียงว่า
ถ้าได้เป็นประธานาธิบดีจะยกเลิกพันธสัญญา
ที่เกือบสองร้อยประเทศเขาไปลงนามกันไว้
ว่าในแต่ละประเทศต้องมีมาตรการ ลดภาวะโลกร้อน
ลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ทรัมป์บอกว่าถ้าทำตามนั้นเนี่ย
อเมริกาต้องเสียเงินมหาศาล
เพื่อให้เป็นไปตามสนทิสัญญา
ฉะนั้นไม่ต้องทำตามนั้น
อเมริกาจะไม่ต้องเสียเงินไปตามนั้น
คนก็ชอบใจสิเออดี

กับ หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์บอกว่า

เพราะว่าไปตกลงอะไรต่ออะไรกันไว้อย่างนั้นแล้ว
เนี่ย อ้าวนี่ก็แสดงท่าทีถอย
ทีถอย อีกเรื่องหนึ่ง

ว่าตอนที่หาเสียงกันดูเดือด

บอกว่าได้เป็นประธานาธิบดี
จะให้อายการดำเนินการ
กับฮิลลาลีฟินคลินตัน

ก็เรื่องอีเมลเฉานั่นแหละ
ซึ่งตอนนั้นคนที่ อยู่
ฝั่งที่ไม่ชอบฮิลาลีก็ชอบใจกันใหญ่

เพราะว่าจะได้ไปจัดการกับฮิลลาลี
เมื่อวานนี้นักข่าวถามเรื่องนี้

ขืนไปทำอย่างนั้นก็ยิ่งแตกแยกเข้าไปใหญ่

แล้วก็แสดงท่าทีว่า

หยิบมาพูดวันนี้ก็คือว่า
นี่ยังไม่ถึงวันที่ยี่สิบมกรานะ
ยังไม่ได้รับตำแหน่ง เต็มตัว
แต่หลายนโยบายเนี่ยเริ่มแบะท่าออกมาแล้ว
ว่าไอ้ที่หาเสียงหาเสียงหาเสียงไว้แล้วโดนใจคนและคนไปเลือกเนี่ย

เรื่องนี้ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งว่า
กรณีอย่างนี้ คนอเมริกันที่เลือกทรัมป์มาเนี่ยเขาจะยอมไหม
ถ้าเขายอมเขาบอกไม่เป็นไรตอนหาเสียงก็อีกเรื่องหนึ่ง
ตอนไปทำจริงก็อีกเรื่องหนึ่ง ไม่ถือกัน
ฉะนั้นถ้าคนอเมริกันไม่ถือกันก็จะได้เป็นแบบอย่างให้
นักการเมืองคนอื่นเอาบ้าง
ว่าต่อไปนี้ นโยบายหาเสียงกับสิ่งที่ปฏิบัติจริง
ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้
หรือคอยดูว่า คนอเมริกันที่เลือกทรัมป์เข้าไปเขาไม่ยอม
เขาเอาเรื่อง ไม่ยอมแล้วจะทำยังไงล่ะครับ
แต่ที่แน่ก็คือว่าถึงเวลาสี่ปีเขาก็ไปลงโทษกันเองกันแล้วกัน
ฉะนั้นนี่คือบทพิสูจน์ว่า
คนที่ไปโหวตเอาเรื่องไหมกับพฤติกรรมแบบนี้ของนักการเมือง
ถ้าไม่เอาเรื่องก็แปลว่าจะมีคนอย่างทรัมป์เกิดขึ้นมาอีก
พูดได้พูดเอา ถึงเวลาขึ้นมาไม่ต้องทำก็ได้
แต่ถ้าเขาเอาเรื่องนักการเมืองที่ไปหาเสียง
แล้วไม่ทำตามนโยบายเนี่ย ก็จะไม่กล้าทำอีก
เพราะเพราะได้เห็นแล้วว่าบทเรียนที่ทรัมป์เจอคืออะไร
ฉะนั้นตอนนี้เรื่องนี้ จึงเป็นประเด็นสำคัญ
ผมเคยถามคุณอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ถามว่า ถ้าทรัมป์ ไม่ทำตามนโยบายมันจะเกิดอะไรขึ้น
คุณอภิษฎบอกว่าคงไม่เกิดอะไรหรอก
นักการเมืองที่หาเสียงแบบสุดโต่งประชานิยมแบบนี้
ถ้าเรื่องที่หาเสียงไว้ทำไม่ได้
เขาก็หยิบเรื่องใหม่ขึ้นมา มาโปรโมชั่นต่อ
เพื่อให้คนลืมเรื่องเก่า ฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงเขา
นั่นความเห็นคุณอภิษฎ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่
ผมยังยืนยันว่า เรื่องนี้ ให้จับตาดู
ว่าจะเป็นบทเรียน ของนักเลือกตั้ง ทั้งหลายหรือไม่
วกกลับมาบ้านเรา เออบ้านเรานี่รัฐมนูลใหม่นี่ก็ทันสมัยนะ
ว่ากันไปแล้วเนี่ย กรรมการร่างเนี่ยก็คิดทันสมัย
ก็คือว่า พักการเมืองไหนจะเอานโยบาย
อะไรไปหาเสียงเนี่ยนโยบายหลักที่สำคัญเนี่ย
จะต้องส่งโครงร่างนโยบายนั้นให้ดูก่อน
จำไม่ได้แล้วว่าให้ใครดูรู้สึกให้กกตดูมั้ง
ว่านโยบายที่จะใช้หาเสียงหลักเนี่ย
ขัดต่อแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐไหม
ขัดต่อยุทธศาสตร์ชาติไหมนี่เขากำลังมียุทธศาสตร์ชาติ ถ้าไปขัดกับ
รัฐนโยบายนั้นก็

เอาเสียชั้นหนึ่งก่อนก็คือว่าส่งมาให้ดูก่อน
ถ้าไม่ขัดข้องเอาก็เชิญหาเสียงไป

หาเสียงแล้วได้เขาเลือกเข้ามาจริง
ก็ต้องเอาสิ่งที่หาเสียงนั้นมาทำนโยบาย
ทำนโยบายเสร็จแล้วก็ต้องไปแถลงต่อสภา ว่า
ถ้าผมเป็นเมื่อผมเป็นนายก
ผมก็จะต้องดำเนินตามนโยบายที่พักหาเสียงไว้
เพราะที่คนเลือกมาก็เพราะไปหาเสียง

สภาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าชื่อกัน
อภิปรายไม่ไว้วางใจหรือถอดถอน
ว่าไปหาเสียงไว้อย่างนี้
แล้วไม่เห็นทำอะไรตามที่ไปหาเสียงไว้

แต่ว่าปัญหาตอนนี้มันก็เกิดกรณีขึ้นมาอีกในบ้านเราว่า

แล้วทำตามนโยบายที่หาเสียง

ผิดถูกไปว่ากันในศาลเถอะ
แต่มองในแง่ของทฤษฎีทางการเมืองแล้วก็คือว่า
พักเพื่อไทยไปหาเสียงเรื่องจำนำข้าวไว้
ว่าถ้ามาเป็นรัฐบาลแล้วจะจำนำข้าว
บอกด้วยตันละเท่าไหร่

พอมาเป็นรัฐบาลก็ไปแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ว่าจะดำเนินการเรื่องราคาข้าวอย่างที่ได้
อย่างที่ได้พูดไว้ในตอนหาเสียง

แล้ววันนี้ก็เป็นคดีอยู่นี่ไงครับ
เป็นคดีว่ามีการทักท้วงแล้ว ก็ไม่ก็ไม่ฟัง
เป็นคดีว่าไม่ได้ทุจริตหรอก

ก่อให้เกิดช่องว่างในทางปฏิบัติ

กันว่าสุดท้าย สุดท้ายจะจบยังไง
เพราะว่ามันไปพันกับเรื่องว่าเขาทำตามที่เขาหาเสียงไว้
ถ้าไม่ทำตามที่เขาหาเสียงไว้ เขาก็จะต้องถูกสภาเล่นงาน
ว่าไปหาเสียงไว้แล้วไม่ทำแต่ถ้าพอทำตาม
มันก็เกิดว่ามีความผิดพลาดเสียหาย ทำให้ประเทศต้องเสียเงินตั้งเยอะแยะ
นี่ก็เป็นบทพิสูจน์ อีกเรื่องหนึ่งของการเมือง
ฉะนั้นมองการเมืองของโดนัลด์ทรัมป์ในต่างประเทศ
เปรียบเทียบกับการเมืองในบ้านเรา ที่กำลังจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น
อันนี้น่าคิด ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
การหาเสียงของพรรคการเมือง จะต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้

ต้องทำตามที่หาเสียงไว้ไหม
แล้วเมื่อทำตามที่หาเสียงแล้วเนี่ย จะมีปัญหาตามมาหรือไม่
เอาละนี่คือขีดเส้นใต้ ของวันนี้ครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ดูแล้วเหมือนจะต้องเริ่มจากนักการเมืองทุกอย่างเลย
ก็คือเริ่มคิดนโยบายก็จะต้องคิดว่ามันเป็นไปได้
ไม่เกิดความเสียหายและที่สำคัญพูดออกไปแล้วก็ต้องทำด้วย นั่นสิ
แต่ว่ากรณีของทรัมป์นี่แหละอยากจะดูว่า อย่างน้อยสองสามเรื่องแล้วนะ

รู้สึกจะถอยแล้ว คล้ายๆจะทำแค่รั้วอืม
อันนั้นก็เรื่องหนึ่งแล้ว ยังมีอีกหลายเรื่องล่ะคอยดูสิว่า ครับ
แล้วคนอเมริกันว่ายังไงถ้าคนอเมริกันยอมต่อไปนี้ก็สนุกล่ะครับ
เพราะว่าเป็นต้นแบบของเรื่องของประชา
ของการพูดได้พูดเอาแล้วไม่ต้องทำแล้วคนเลือกมาด้วย